พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
บริเวณถนนราชดำเนิน

ด้วยซุ้มเฉลิมพระเกียรติจำนวน สี่สิบแปด ซุ้มนะคะ
ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สดกว่า สองแสนต้นค่ะ

และเปรียบเสมือนประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
ที่ร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ
ถวายพระพรตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณถนนราชดำเนินนะคะ
ที่ติดตั้งไฟที่บริเวณเสากินรี

ระดับไฟหยดน้ำไว้บนต้นไม้ตามแนวถนน

เรื่อยมาจนถึงลานพระพลามหาเจษฎาบดิน
ที่เห็นโลหะประสาทสีเหลืองทองอร่ามค่ะ

ประชาชนจำนวนมากไปถ่ายภาพความสวยงามยาม
ค่ำคืนเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือประชาชนนะคะ

อย่าไปเด็ดดอกไม้นะคะอย่าไปหยิบอย่าไปจับอะไร
หรือว่าไปเคลื่อนย้ายกระถางต้นไม้เนี่ยนะคะ

อย่างมีระเบียบเรียบร้อยคงความสวยงามเอาไว้

ไปได้จนถึงคืนวันพรุ่งนี้ค่ะ